กลายเป็นข่าวใหญ่ซะงั้นนะฮะ
สำหรับกรณีที่นายกรัฐมนตรีไปสนใจ

ขณะที่เดินทางลงพื้นที่ที่พิศนุโลกนะครับ

ปรากฏว่าโอ้โหนายศรีสุวรรณจัญญา
เดี๋ยวจะมอบสุนัขบางแก้วให้บิ๊กป๊อกกับบิ๊กฉัด

อันนี้เป็นให้ของอะไรหรือเปล่า
นายกบอกว่ารู้เรื่องกฎหมาย
หมาอย่าให้เป็นเรื่องใหญ่เลย
ตอนนี้ยังไม่ได้รับลูกสุนัขบางแก้วเลย
เพราะว่าที่ฟาร์มเขาต้องฉีดวัคซีนกันก่อน
ดังนั้นผู้สื่อข่าวก็ตามไปหาที่ฟาร์มของเจ้าสุนัขบางแก้ว

อันนี้ตัดประเด็นทางการเมืองออกไปนะ

แล้วก็เจ้าหน้าที่ประสุทธิ์ที่อำเภอบางรกรรม

เข้าไปตรวจสอบแล้วก็ดูแลสุขภาพ

ซึ่งเป็นคอกสุนัขของเจ้าของก็คือนายเสนอจันพุทธ
เจ้าของลูกสุนัขพันธ์บางแก้วสามตัว
วันนั้นเจรจาพูดคุยกับพลเอกประยุทธ์
แล้วก็ผลเอกประยุทธ์ก็ให้ราคาไว้ซะดีเลยนะฮะ

คือให้ราคาสูงให้ราคาสูงด้วยนะฮะเป็นการต่อรองกันเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ
ก็เจ้าหน้าที่ประสุทธิ์กำลังทำการฉีดวัคซีน
ให้กับลูกสุนัขพันธ์บางแก้วทั้งสามตัวอยู่ที่มีอายุแค่สี่สิบเจ็ดวัน
และตรวจสุขภาพว่าแข็งแรงสมบูรณ์ดีหรือไม่
เพราะนายกบอกว่าโอ้เอาลูกถ้าเอาลูกมาก็ไม่รู้จะเลี้ยงได้ยังไงดีเนาะ
ก็กลัวเขาติดโรคกลัวเขาไม่แข็งแรง
แต่ตอนนี้ทางฟาร์มเขาก็ตรวจสุขภาพให้แล้วนี่น่ารักแข็งแรงนะครับ
แต่ว่าผู้สื่อข่าวก็ต้องถามเจ้าของคอกชนะชัยบางแก้ว
ถามพี่เสนอพี่เสนอรู้สึกยังไงบ้าง
ที่นายกรัฐมนตรีซื้อลูกสุนัขบางแก้วไป
และรู้สึกยังไงบ้างที่ตอนนี้กลายเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์
ยื่นตรวจสอบปปชอยู่

พี่เสนอก็บอกว่า เรื่องของการที่นายกซื้อไปเนี่ยก็ดีใจ
ส่วนประเด็นที่จะมีผู้ยื่นตรวจสอบนายก
ว่าจะนำลูกสุนัขไปมอบต่อให้ผู้อื่น
ตนไม่ได้สนใจและไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรด้วย

และตนไม่มีความรู้เรื่องกฎหมาย
แค่ท่านมาเยี่ยมชมสุนัขที่ตนนำไปแสดง
ซื้อลูกสุนัขสามตัวก็ดีใจมากแล้ว
อาชีพหลักของตนคือทำนาเพาะพันธุนักไทยบางแก้ว
ที่มีถิ่นกำเนิดที่ตำบลท่านางงามอำเภอบางรกรรม

ส่วนเรื่องของใครจะมอบให้ใครจะยื่นฟ้องใคร
หรือว่าให้ปปชตรวจสอบใคร
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะผมไม่มีความรู้เรื่องกฎหมายนะ